มีการอัดคลิปร้องไปทางไทยลีกนะครับให้เลื่อนการแข่งขันเกมที่จะพบกับการท่าเรือในวันที่ สี่ เมษายนนี้ออกไปนะครับ
เพราะว่าประเด็นคือ นักกีฬาเนี่ยไม่สามารถจะทำการฝึกซ้อมได้นะครับ
ไม่ได้เกี่ยวข้องว่าไม่ใช่เปลี่ยนสนามแข่งขันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางการท่าเรือได้มีการเสนอให้ไปแข่งขันใช้สนามที่ชลบุรีนะครับ
ก็บอกว่านั่นคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับแล้วก็อยากให้ไทยลีกเนี่ยคำนึงถึงหลักมนุษยชนนะครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยการร้องเรียนไม่เป็นผลนะครับต้องแข่งขันตามโปรแกรมเดิมนะครับ